เอาล่ะแล้วข่าวที่คุณผู้ชมรอคอยอยู่

ที่จังหวัดอุดรธานีเขาบอกว่าคึกคักมาก

เพื่อบวงสวงย่าจันหอมเป็นต้นตะเคียนที่อายุมาก
ถึงห้าร้อยปีว้าว
อยู่ที่นี่ครับที่วัดโพสมพรนะครับ
บ้านนาดีอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี

ชาวบ้านจำนวนมากครับมาร่วมกันทำพิธีบวงสวง
และกราบไหว้ย่าจันหอมไม้ตะเคียนที่มีอายุประมาณสักห้าร้อยปีได้
เขาบอกว่าขุดเจอจากที่นาของชาวบ้าน
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สามหมู่ที่สี่บ้านนาดีตำบลเชียงหวาง
อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ ขนาดของต้นตะเคียนนะครับมีความยาวประมาณค่ะ
เซนติเมตรวัดเส้นรอบต้นตะเคียนได้เนี่ยก็หกสิบเซนติเมตรละเอียดยิบเลยครับ

จากนั้นนะครับก็นำมาเก็บไว้ที่บริเวณวัด
เพื่อให้ชาวบ้านมีความเชื่อก็มากราบไหว้
ขอโชคขอลาบขอความเป็นสิริมงคล
โดยบริเวณพิธีนะครับชาวบ้านก็นำเครื่องไหว้มาจุดทูบบูชากันตามปกติ
แต่สิ่งที่ห้ามเลย ห้ามเอาแป้งมาห้ามเอามือไปถู คือ
อันนี้ไม่ได้พอห้ามแบบนี้แล้วชาวบ้านเขาก็แก้ลำ
ด้วยการควักมือถือออกมาแล้วส่องแทนครับ
ถ่ายได้ดูแต่ตาได้แต่ว่าอย่าเอามือไปถูไปรูปไปคำไปทา
ถูกต้องดูแต่ตามืออย่าจ้องแล้วก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเขาไปเจอ
เป็นแบบว่ามันชัดมากเป็นตัวเลขมันชัด
มันชัดมันชัดเลย นั่นน่ะสิ ถ่ายจากมุมไหนเนี่ย
ผู้สื่อข่าวของเราก็ขอไปจ้องใกล้แกก็ใจดีให้ดู

ดิฉันว่านะถ้าเขาไม่ให้โรยแป้งตรงต้นไม้เราโรยบนโทรศัพท์ไหม
มันก็จะลื่นไปใหญ่ทีนี้ละไถไม่ติดเลย ก็อยากโรย
เอาแป้งเอาไว้ทาหน้าทาตัวดีกว่า
อย่าไปทาเลยต้นมงต้นไม้นะครับคุณผู้ชมครับเออเอา

ว่ากันไปนะครับว่าใครจะได้หรือว่าใครจะ
พลาดหวังกันไปเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ได้เลขกันไปแล้วผมก็ขอเน้นย้ำแล้วกันว่าไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ

บอกตรงเลยว่าหวยใต้ดินหรือถ้าเรียกให้สุภาพก็คือคณิตศาสตร์ชาวบ้าน
ที่ไม่ประสานงานกับทางภาครัฐเนี่ยอย่าไปเล่นโดนตำรวจจับเอานะจะบอกให้
เอาให้มันถูกต้องแบ่งรัฐบาล คุณไม่มีเลขมาให้ดูเลยเหรอ ตั้งใจ